เรื่องนี้ทำให้นายกเศรษฐาเนี่ยนั่งไม่ติดเลยฮะ
คือก็ยอมรับแหละว่าพูดแรงเลยท่านนายกเศรษฐาพูดอะไร
ต่อสายยกหูหาท่านทูตอิสราเอลครับ บอกว่าที่อิสราเอลเนี่ยมีนายจ้างบางคน ค่ะ
ใช้เงินมาล่อให้แรงงานไทยอยู่ที่อิสราเอลต่อนะฮะ โอ้โหคุณถ้าเกิดว่าเพิ่มตังค์ให้สองหมื่นอะ
แรงงานไทยหลายคนก็บอกเฮ้ยสองหมื่น แต่สถานการณ์ตอนนี้มันไม่ปลอดภัยไง
แล้วเราก็จะไม่รู้มันจะดีขึ้นเมื่อไหร่ด้วยนะ เอาเงินมาล่อไม่พอ
พอยอมอยู่ต่อเลื่อนการจ่ายเงินไปเป็นนู่นงวดเดือนพฤศจิกายน
ปกติจะจ่ายเงินให้ สามสิบเอ็ด ตุลา อันนี้เขาก็เลื่อนออกไปอีก อาจจะเป็น สิบ พฤศจิกาแบบนี้
เอาเงินมาล่อเรื่องการจ่ายท่านนายกเศรษฐาบอกเลยว่าไม่คุ้มหรอก
เอาเงินมา แลกกับชีวิตเรื่องความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญดังนั้น ค่ะ
นายกเศรษฐาทวีสินครับนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
พูดถึงความคืบหน้าการช่วยเหลือแรงงานไทยที่อิสราเอลนะครับ
หลังมีกระแสข่าวว่านายจ้างเนี่ยเพิ่มเงินเพื่อสร้างแรงจูงใจ
ให้แรงงานไทยอยู่ทำงานต่อถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือ
เพิ่มเงินเอาเงินมาล่อให้แรงงานไทยอยู่ต่อครับ
นายกรัฐมนตรีบอกว่าเมื่อวานนี้ได้ยกหูต่อสายโทรศัพท์
พูดคุยกับเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทย
นางออนาซากิฟต์นะฮะยอมรับว่าพูดไปค่อนข้างแรงเหมือนกัน
เรื่องนี้แรงเลยเรื่องที่นายจ้างเอาเงินมาล่อให้แรงงานไทยอยู่ทำงานต่อ
ท่านเอกอัครราชทูตนั้นยังไม่ทราบเรื่องแต่จะสืบหาข้อเท็จจริง

ส่วนเรื่องการเลื่อนการจ่ายเงินค่าแรงเป็นวันที่ สิบ พฤศจิกายนนั้น
ทางท่านทูตก็ยังไม่ทราบเรื่องเหมือนกัน
นายกเศรษฐายืนยันว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับ
ความคืบหน้าการปล่อยตัวประกันของกลุ่มฮามาสจำนวน ห้าสิบ คน
เดี๋ยวต้องรอการรายงานเรื่องนี้กลับมาก่อนลองฟังเพิ่มเติม
ฮะ พูดแรง
เป็นเชิงบอกเฮ้ยอันนี้เรื่องนี้ไม่ได้นะเรื่องเอาเอาเงินมาล่ออะไรพวกนี้ผมคิดว่ามันไม่ถูกต้องครับ
เขาบอกว่าเขาไม่ทราบเรื่องเลยแล้วเขาก็จะไปสืบทราบ
แล้วก็จะรายงานให้ทราบโดยเร็วเขาก็เป็นห่วงเหมือนกันนะครับ
สองเรื่องคือเรื่องให้เงินทัพเนี่ยเขายอมรับว่ามีมีจริงนะครับ
แต่ว่าเรื่องที่บอกว่าจ่ายเงินที่สิบพฤศจิกายนเนี่ยเขาบอกเขาไม่ทราบเรื่อง
แต่ว่าผมก็ยืนยันไปพูดเสียงหนักแน่น นะครับวันนี้ต้องต้องดูให้เรานะครับ